เมื่อเฮอร์เชลต้องต่อสู้กับไวรัสมฤตยู
ที่ติดเชื้อคนภายในเรือนจำอย่างหนัก

ทั้งภายในและภายนอกเรือนจำ